เอาล่ะที่มีดราม่าดราม่าเกี่ยวกับการจุดพลุ บูชาพระธาตุที่จังหวัดเชียงใหม่

คุณผู้ชมครับมีคำชี้แจงแล้วแต่คุณผู้ชมช่วยดูอีกที
ตอบเบิร์ตก่อน ตอบเบิร์ตก่อนว่าที่เห็นภาพไปท่านเห็นเป็นพลุนะฮะ

ตอบทิ้งไว้ทิ้งไว้เม้นไว้เม้นไว้ แล้วเดี๋ยวเบิร์ตเฉลยเอง นะครับเออเอออะ
แต่ที่ตามมาคือดราม่าเพราะว่ามีคนเป็นห่วงว่าสะเก็ดระเบิดจากพลุเนี่ย
แล้วอยู่ในเขตโบราณสถานเวียงกุมกามด้วยนะฮะ
เป็นเมืองเก่าแก่ก่อนจะสร้างเมืองเชียงใหม่ซะอีกนะ
วัดเจดีเหลี่ยมตะบนท่าวังตานอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ฮะ
รายละเอียดเรื่องนี้นะครับพระครูสังคพิชัยเจ้าอาวาสวัดเจดีเหลี่ยมระบุว่า
คลิปจุดพลุที่ปรากฏเป็นงานที่จัดขึ้นวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตรงกับประเพณียี่เป็งอะ วัดก็เลยจัดถวายพุทธบูชาด้วยการ
จุดผางประทีบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดวงเพื่อบูชาองค์พระธาตุเจดีเหลี่ยม
มีประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาร่วมงานนะครับ
ส่วนการจุดพลุคุณผู้ชมฟังนะเมื่อกี้ที่ถามเอาไว้ให้ทายเอาไว้นะ
ส่วนการจุดพลุเป็นแนวคิดของคณะกรรมการวัดและคณะศรัทธาที่จ้างช่างทำพลุ
มาจัดทำกันเองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งหากดูจากคลิปจริงๆนะครับ
ที่เห็นพลุแตกเป็นวงกว้างไม่ได้จุดที่ตัวองค์พระธาตุนะ
ไม่ได้จุดที่ตัวองค์พระธาตุนะ
เพียงแต่มุมการถ่ายมันมันมันมันพอดีพอดีประจวบพอดีเลยนะ ประจวบพอดีเลยเนาะ
เทิดศักดิ์เย็นจุระท่านภูมิในการกลุ่มอนุรักษ์โบราณสถาน
สำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ท่านก็มาเปิดเผยบอกว่ารอบองค์พระเจดีน่ะ
แล้วกระจายอยู่ตามพื้น จากการตรวจสอบคลิปและร่องรอยที่ปรากฏ
ทราบว่า เป็นการจุดพลุด้านนอกองค์พระธาตุ
คือ ท่านผอเนี่ยท่านเชื่อตามคำชี้แจง นะ
แต่มุมกล้องต่างหาก ที่ทำให้ให้หลายคนเข้าใจว่า
เอาพลุไปไว้ข้างในองค์พระธาตุ อ๋อ

คุณผู้ชมว่ายังไงล่ะถ้าเขาบอกแบบนี้
แล้วแล้วเปลวไฟที่มันออกมาจากตรงหน้าต่างพระธาตุเนี่ย
ประกายพลุที่มันออกมาตรงช่องมันราวกับว่าพลุอะไรอยู่ข้างในเลยนะ

โอ้โห มากันเป็นทางเดียวกันหมด
ข้างในค่ะเห็นระเบิดจากข้างในค่ะ
แต่ข้อความของพี่คนนี้ได้เลยอ่าทำไม
ใครให้ปีนขึ้นไปก่อน ใครให้ปีนขึ้นไปถามก่อนโบราณสถาน

ให้ท่านเจ้าอาวาสหาวิธีป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีกแล้วครับ ครับ